แต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นค่ะ
บอกกรลายจุดค่ะนายสมบัติบุญงามอนงก่อนหน้านี้
ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่าถ้าใครมาให้เหตุผลหนึ่งข้อ
ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาควรจะต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
จะเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ที่แมคโดนัล อ๋อเหรอฮะ
ไปจริงนะคะช่วงสี่โมงเย็นนะคะนี่คือบอกกรลายจุดนะคะ
แจกแฮมเบอร์เกอร์ไปประมาณร้อยชิ้นนะคะอันนี้ก็คือที่อมรินทร์พลาซ่านะคะ
บอกกรลายจุดบอกว่าจากการพูดคุยกับกลุ่มมวลชนที่มาร่วมกิจกรรม
ส่วนใหญ่ก็มีการให้เหตุผลว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะต้องลาออก
จากพลเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นปัญหาค่ะ
คนที่ทำมาหากินอยู่นี่เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ยผมผมพบว่าคนถ้าเป็นคนหนุ่มสาวหน่อยเนี่ยเขาก็จะมองประเด็นเรื่องที่มาความเอ่อก็เรียกความสถานะความชอบธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาตั้งแต่สมัยท่านยังเป็น หัวหน้าคสช.อยู่ที่ยึดอำนาจเข้ามานะครับ
มนตรีที่ผ่านการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับที่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการเขียนกฎหมายเขียนระเบียบ
เพื่อที่จะให้โน้มเอียงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสมากคือคือเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อโน้มเอียงเพื่อมาตอบตอบสนอง ตัวบุคคลก็คือเห็น
ได้ชัดว่าเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่สร้างมาเพื่อเพื่อพลเอกประยุทธ์จริงๆนะครับและการทำอย่างนี้มันทำให้หลักการ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีความชอบทำแล้ว
นะครับควรจะคืนความเป็นปกติเนี่ยกลับคืนไป
หนึ่งในปัจจัยความขัดแย้ง
ผมเดินไปเนี่ยไม่มีใครที่ไม่ไม่ตำหนิพลเอกประยุทธ์เลย
หากพลเอกประยุทธ์เนี่ยยอมเสียสละตัวเองนะครับ
ทบทวนนะครับเสียสละตัวเองนะครับลาออก นะครับ
ปมหนึ่งปมใหญ่ของความขัดแย้งในสังคมไทยในปัจจุบันนี้

ดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
บอกกลายจุดบอกเพิ่มเติมนะคะว่าส่วนตัวเชื่อว่า
ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกปมความขัดแย้งจะลดลง

ก็เลยอยากจะให้นายกรัฐมนตรีคิดทบทวนดูอีกครั้งนะคะ
สำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสามข้อ
ทั้งเรื่องของให้นายกรัฐมนตรีลาออก
เรื่องของให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นฉบับประชาชน
และเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน

อาจจะเป็นข้อที่อ่อนไหวต่อสังคม
แต่ข้อสามนี้จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถคุยกันได้
ในเชิงวิชาการเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันนะคะ

บอกกรลายจุดบอกว่าก็เห็นด้วยทั้งสามข้อเรียกร้องค่ะ